มาดูเรื่องร้อนในแวดวงสื่อสารมวลชนกันบ้างนะคะ
หลังจากที่มีแนวคิดเรื่องของการปฏิรูปสื่อ

ก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เป็นการแทรกแซงสื่อหรือเปล่า

ล่าสุดค่ะประธานคณะกรรมธิการสปทด้านสื่อสารมวลชนบอกว่า
ถ้าเกิดว่าให้สื่อดูแลกันเองเหมือนตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

ส่วนนายกรัฐมนตรีบอกว่าการทำแบบนี้การออกกฎหมายนี้มา
ไม่ได้มีเจตนาที่จะแทรกแซงสื่อ
ไม่ได้มีเจตนาที่จะครอบงำสื่อ
การออกกฎหมายก็เพื่อให้สื่อมีมาตรฐานเหมือนกับองค์กรอื่น
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ คณะกรรมการนี้ก็มีหน้าที่ในการว่าให้ทุกคนไปทำอะไรมาบ้างตรวจสอบมาตรฐานมีการฝึกอบรมมีการให้ความรู้ต่างๆการทำวิชาชีพของตัวเอง นะผมไม่รู้หรอกท่านจะต้องทำยังไง นะคณะกรรมการเขาจะไปกำ
มา ก็เพียงแต่ว่าทุกคนก็ไปผ่านมาตรฐานแล้วก็เป็นนักข่าวมาเป็นบรรณาธิการมาเป็นอะไรต่างๆนี้ก็ว่าไปสิครับ แล้วแล้วอาชีพอื่นเขาถูกคุมหมดเลย คุมเรื่องวิชาชีพนะ ไม่ได้คุมว่า ไม่ให้เสนอข่าว นายกยืนยันชัดเจนนะคะว่าคุมเรื่องวิชาชีพไม่ได้คุมเรื่องของการเสนอข่าว
ขณะที่พลอากาศเอกคณิตสุวรรณเนธประธานคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
สื่อสารมวลชนบอกว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้
กำลังทำสิ่งที่เหมาะสมเพราะว่าคณะอนุกรรมการสื่อสิ่งพิมพ์
ศึกษาเรื่องนี้มานานกว่าหนึ่งปี
หากยังให้สื่อกำกับดูแลกันเองเหมือนตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

จึงต้องมีสภาวิชาชีพสื่อขึ้นมาเพื่อที่จะคอยดูแลสื่อ
ส่วนตัวคิดว่าเมื่อนำเข้าสู่ที่ประชุมวิบสปทในวันที่สองกุมภาพันธ์แล้ว
จะเสนอประธานสปทให้เว้นระยะเวลาการบรรจุ

เพื่อแจกแจงรายละเอียดพระราชบัญญัติฉบับนี้

แล้วก็จะนำข้อเสนอขององค์กรสื่อ

เพื่อให้สมาชิกสปช ศึกษาแล้วก็ควบคู่กันไป
สุดท้ายก็จะขึ้นอยู่กับที่ประชุมสปทว่าจะเห็นชอบอย่างไร
ขณะที่นายสมชายแสวงการสมาชิกสนชบอกว่า
เนื้อหาในร่างพระราชบัญญัติของสปท.
ก็จะต้องทำให้เกิดความสมดุลแล้วก็เสนอว่า
ควรเชิญผู้แทนสื่อมหารือนอกรอบกันอีกครั้ง

ส่วนตัวเห็นด้วยที่องค์กรสื่อออกมาทักทวง
แล้วก็แสดงความไม่เห็นด้วยในบางประเด็น
อย่างกรณีที่กำหนดตำแหน่งกรรมการสภาวิชาชีพ
ว่าต้องมีสี่คนที่เป็นประหลัดกระทรวง
ที่เป็นคนจากฝ่ายรัฐบาล

เพราะว่าหากอ้างเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ
ก็มีหน่วยงานอื่นที่สามารถทำเรื่องนี้ได้
และข้อกังวลขององค์กรสื่อที่ห่วงใยเรื่องของการ

เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แต่หากจะไม่ให้มีฝ่ายรัฐบาลเข้าร่วมเลย
สื่อมวลชนก็ต้องทบทวนตัวเองด้วย
เพราะว่าต้องตอบคำถามสังคมแล้วค่ะว่า
จะดูแลกันเองอย่างไรให้เกิดมาตรฐานในวิชาชีพสื่อมวลชน